ถามคุณผู้ชมทุกคนที่อยู่ที่หน้าจอทีวี
ว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปที่บ้านของตัวเอง
แล้วเจอผู้ชายคนนึงนั่งนอนเอกเขนกอยู่
แล้วบอกว่าเนี่ยบ้านผมซื้อมาห้าล้าน

เขาบอกเขาบ้านเขาแล้วมีโฉนดด้วย

ครับ มาจากไหนครับ
บ้านนี่นะครับ บ้านผู้ใดครับ บ้านผมนะครับ บ้านผม
ไหนครับ ซื้อกับผู้ใดบ้าง ซื้อกับผู้ใด แมน ตรงนี้ครับ
อันอันที่จริงนะครับผมผมเป็นคนทำบ้านเองครับเนี่ยครับ
ขนของออกไปเลย ขนของออกไปเจ้าของบ้านมาแล้ว

เอาสนดมา ห้างฮะนี่ครับ อันนั้นผมแจ้งตำรวจ

ครับ วิศวกร เอาดูก็ดูสิครับ
ผมย้ายเข้ามาในบ้านเลขที่นี้ครับบ้านที่สองแปดหกสวนสองแปดหกที่ข้างหน้าครับ

อะดูสิครับ มึงมึงเอาบัตรประชาชนมึงมาด้วย

ครับเช็คเงินสดที่ผม เช็คเงินสดสี่ ผู้ใหญ่ ครับ อันฝรั่งนี่ซื้อวีต้าที ได้เซ็นผู้ใหญ่บ่ เซ็นผู้ใหญ่บ่
วีต้าว่าซั่น หยิบออกมาเอาหยิบออกมาให้เปิด วีต้า
สิเลยเออ สิครับสนุกนะครับ เออ มาเอกสารมาถ้าซื้อจริงนะ เอามา เอกสารมายังไงครับ เอาผมซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วใคร
เจ้าของบ้านถึงกับอุทานว่าอหอ

ที่บ้านพักตากอากาศในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
คือญาติเจ้าของบ้านตัวจริงมาที่บ้านแล้วคือช็อก

แต่ตอนนี้แดงเถือกเลยค่ะไม่รู้มายังไง

ผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในบ้านแล้วบ้านเละเทะเลอะเทอะไปหมดเลย
ผู้ดูแลบ้านนางกรยาบุตรดีศักดิ
เล่าบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยคือญาติเธอเอง

ก็มาซื้อบ้านพักตากอากาศเอาไว้ที่เลย

ที่บ้านเนี่ยก็มีเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์อะไรครบทุกอย่าง

ก็เลยตั้งใจว่าจะประกาศขาย
แต่กลายเป็นว่าพอกลับมาที่บ้านทีนี้

ผู้ชายคนนี้มาอยู่ในบ้านได้ยังไง
เห็นบอกว่าเข้ามาอยู่นานเกือบปีแล้วโดยไม่มีใครรู้เลย

ตอนนี้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
เขาบอกเขาอ้างว่าซื้อบ้านมาแล้ว

เสียเงินตกแต่งไปตั้งสองล้านกว่าบาท
โชว์โฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสาร
แล้วเอาปากกาสีแดงมาเขียนที่ครุฑด้วย

บ้านสีขาวเขาก็ทาบ้านใหม่เป็นสีแดง

ไปเลยค่ะสพวังสะพุงก็นำตัวเขาออกไปก่อนนะคะ

วัยเจ็ดสิบปีญาติเจ้าของบ้านอีกคนค่ะ

บ้านหลังนี้จริงมันเป็นสีขาว
แต่ตอนนี้มันแดงขนาดนี้ได้ยังไงยายก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเป็นคนบ้าใบ้ลูกชายบอกว่าแล้วทีนี้เอาตำรวจไป
ไปแต่งบ้านเขาหมดทุกอย่างเลยอยู่เจ็ดเดือน

สงสัยจะตัดกุญแจหรือไงไม่รู้
ขนของอะไรอะไรออกมาทำสีบ้านเขาสีขาว
ไปทำบ้านเขาสีแดงไม่รู้ว่าเก้าอี้เครื่องใช้เครื่องอะไรมาทำใหม่หมด
บอกว่าเขาซื้อตรงนั้นแล้วที่จริงมันไม่มีมันเป็นใบ้เป็นบ้าเป็นใบ้

สีขาวสวยงามต้นมงต้นไม้อยู่ดี
สีบ้านใหม่สีแดงฮะ อ่าดูสีบ้านเดิมสีขาวสีใหม่อู้แดงแจ๋เลย
รั้วเดิมวางเรียงสวยรั้วใหม่อุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะนั่น
รั้วไหนสวยกว่ากันครับคุณผู้ชม ส่วนหน้าบ้านไม่ต้องพูดถึงนะคะ
เลอะเทอะไปหมดเลยเบื้องต้นตรวจสอบแล้ว
ผู้ชายคนนี้ที่มาอยู่บ้านเขาเนี่ย เห็นว่ามีอาการทางจิตนะคะ ครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเอกสารโฉนดที่เขาเอามาโชว์อันนั้นคือโฉนดจริงนะคะ
แต่เป็นเอกสารที่เจ้าของบ้านเขาถ่ายสำเนาเก็บเอาไว้ในบ้านระหว่างรอขาย
ผู้ชายคนนี้จังหวะเข้าไปอยู่ก็คงไปรื้อค้นของเขาออกมา ครับ
แล้วก็เลยเอามาอ้างบอกนี่ไงโฉนดผมมีเพราะซื้อมาแล้วห้าล้าน
อยู่บ้านของคนอื่นเขาแล้วก็แต่งบ้านให้ด้วย